ดูเหมือนว่าปฏิทินการเลือกตั้งจะชัดเจนมากขึ้น
วันนี้เป็นพาดหัวใหญ่หน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
เรื่องของการเมืองคอสชตกลงใช้มาตรา สี่สิบสอง
คลายล็อกคลายเบาก่อนนะ
ยังไม่ปลดนะคลายเบา

และแน่นอนค่ะเรื่องราวของการสื่อสารให้ประชาชนรับทราบว่า
รัฐบาลยุคปัจจุบันทำอะไรให้กับประชาชนไปบ้างแล้ว
ก็มีการนำเสนออย่างต่อเนื่องนะคะทุกวันเลยนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการนำดารามาเป็นตัวโชโรง
หรือว่ามาเป็นคนสื่อสารข่าวสารให้กับประชาชน
วันนี้ วันนี้ใครรอดูน้องเชอปรางบ้าง

การทำสงครามข้อมูลข่าวสารเชิงรุก
เพื่อสร้างการรับรู้และเข้าใจเกี่ยวกับผลงานของ
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ผ่านรายการเดินหน้าประเทศไทยช่วงเวลา สิบแปด นาฬิกาของทุกวัน

มีการปรับรูปแบบรายการหลายต่อหลายครั้ง

ไม่มีพลังดึงดูดความสนใจจากประชาชน

เป็นพิธีกรและตัวเดินเรื่อง

ดึงดูดให้คนดูใจจดใจจ่อขึ้นมาได้มากกว่าเดิม
ตัวอย่างที่เกิดขึ้นและถูกพูดถึงเป็นวงกว้าง
คือตอนหนี้นอกระบบที่มีณเดชน์คุกิมิยะเป็นคนเดินเรื่อง
บรรดาแฟนคลับตลอดจนชาวบ้านรอชมเป็นจำนวนมาก

แต่อย่างน้อยในวันนั้นก็ทำให้คนนั่งหน้าจอรอดูณเดชน์
รับรู้ถึงความคืบหน้าในการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ

และหากมีปัญหาเดือดร้อนจะไปขอความช่วยเหลือที่ไหนอย่างไร
นายกอบศักดิ์ภูตระกูลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
รับว่าการใช้ศิลปินดาราเป็นตัวเดินเรื่อง

ที่สำคัญนายกรัฐมนตรีพึงพอใจเป็นอย่างมาก

ที่เมื่อทำมาลักษณะนี้นะครับ

โครงการเรื่องของหมอครอบครัวกับคุณวูดดี้

พืชพงศกรเรื่องของบริหารจัดการน้ำพวกนี้

พี่น้องประชาชนดูเรตติ้งก็ดีวัน
ดีคืนตอนนี้เขาบอกว่า

ละครหลังข่าวแล้วล่ะครับ

แต่เราไม่เราไม่ตั้งใจจะเอาเรตติ้งนะครับ

เพราะอะไรเพราะว่าการที่เขาได้เห็น
เขาจะรู้ว่าเขามีปัญหา

เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ต้องเป็นวันที่ต้องมานั่งรอคอยดู

ก็ เข้าใจว่าประมาณ

ต้องขอบคุณเขามากเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้

ท่านก็บอกดีมากก็ไปเชิญเข้ามาต่อไป
สำหรับการคัดเลือกศิลปินดารามาร่วมรายการนั้น

ได้ขอความช่วยเหลือจากช่องสามซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบทำรายการเดินหน้าประเทศไทย
สร้างไทยไปด้วยกันในวันเสาร์แต่เมื่อออกอากาศไป
มีศิลปินดาราจากหลากหลายค่ายเสนอตัวเข้ามาช่วยเหลือ
โดยยืนยันไม่มีค่าตัว แต่เป็นเรื่องของจิตอาสาล้วนๆ
ด้านนักแสดงอย่างณเดชน์คุกิมิยะและฟิล์มธนพัฒน์ต่างรู้สึกดีใจ
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือประเทศและประชาชน
พร้อมหวังว่าสิ่งที่พวกเขาสื่อสารจะทำให้คนไทยหันมาให้ความสนใจ
หรือคนที่กำลังมีปัญหาได้มีทางออก
ที่ทำให้มันมีความน่าสนใจจากมีความน่าสนใจอยู่แล้วกลับให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
เพราะการเอาศิลปินนักแสดงมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการอธิบายปัญหา
ก็หลังจากนี้ผมเองก็คงต้องกลับไปดูเดินหน้าประเทศไทยในทุกครั้งแล้ว
เพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือเราเป็นคนไทยเราก็ควรที่จะรู้ปัญหาที่เราควรที่จะทราบไว้เหมือนกัน
แล้วพอเราได้ฟังนโยบายเขาก็คือเขาจะเอาศิลปินนักแสดง
หรือว่าผู้มีชื่อเสียงในทุกแขนงในทุกช่องมาร่วมมือกันในการดึงความสนใจ
ให้กับคนไทยได้หันมามองเห็นถึงปัญหาหรือว่าคนที่เจอปัญหาพวกนี้เหล่านี้อยู่แล้วได้มีทางออก
ก็รู้สึกดีที่นายกเหมือนก็ให้ความสนใจเราว่าแบบว่าอยากให้เราไปช่วยพัฒนาประเทศ
เพราะว่าส่วนตัวคือถ้าผมมีโอกาสคิดว่าผมก็อยากช่วยเหลือสังคมอยู่แล้ว
หวังว่าคนไทยจะมาใส่ใจกับเรื่องการพัฒนาประเทศมากขึ้น
ไม่ว่าเบื้องหลังของการเชิญดาราดังเหล่านี้มาร่วมรายการของรัฐบาล
จะด้วยความเต็มใจหรือเกรงใจ
แต่สิ่งสำคัญคือรัฐบาลได้แต้มกับแผนการตลาด
ที่พลิกเกมในช่วงโค้งสุดท้ายไปแบบเต็มๆ
เพราะอย่างน้อยก็ทำให้ชาวบ้านรอชมดาราที่ชื่นชอบ
และรับรู้นโยบายสำคัญได้มากขึ้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน